ขอบคุณครับ ท่านจุลพันธ์ มีอะไร ท่านประธานที่เคารพ
ผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ พรรคเพื่อไทยจากจังหวัดเชียงใหม่
ในฐานะ วิปฝ่ายค้านครับ ไม่ได้จะนับองค์ประชุม
ท่านประธานใจเย็น นะครับเพียงแต่ว่าขณะนี้เนี่ย
รัฐบาลยื่นร่างพระราชบัญญัติที่สำคัญ
ครม.นั่งฟังสักคนในขณะนี้นะครับเป็นเวลาเกือบสักครึ่ง
ชั่วโมงแล้วไม่มีเลยนะครับ ผมอยากจะให้ท่านประธานเนี่ย
เชิญเข้ามาฟังหน่อยครับสักคนสองคนก็ยังดี

ครับ ท่านจุลพันธ์หารือนี่ก็คงจะได้ยินไปถึงรัฐมนตรีแล้วล่ะครับ

ครับเชิญท่านอรรถกรครับ
กลับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ
กับผมอรรถกรศิริรัฐยากรบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐ

ท่านพี่สมาชิกนะครับท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ขออนุญาตเอ่ยนามท่าน

เมื่อสักครู่ในในมุมตรงที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยครับ

แต่ว่าอาจจะ ลงไปทำภารกิจสักพักหนึ่งเดี๋ยวคง
ขึ้นมาครับก็เลยขออนุญาตชี้แจงเพื่อความกระจ่างครับขอบพระคุณครับ ครับก็ ท่านจุลพันธ์หารือผมเชื่อว่าท่านรัฐมนตรี
ที่อยู่ห้องรับรองก็คงจะได้ยิน เดี๋ยวก็คงมา ท่านประธานครับ ผมเสนอท่านประธานพักการประชุม ต้องให้รัฐมนตรีมานั่งก่อนถึงทำต่อได้
เชิญท่านสาธิตวงศ์หนองเตยอภิปราย

คือเดี๋ยวผมก็จะนับองค์ประชุมนะ
คืออยู่อยู่กันมานานหลายปีแล้วท่านประธานเข้าใจ
ท่านก็เชิญท่านลำตีมาที่จะไปบอกเขาพักผ่อน
มันเป็นหน้าที่ต้องมานั่งฟังสักคนหนึ่งก็ยังดี

ท่านเชิญมาสักหนึ่งท่านอยู่อยู่ไหมอยู่ในห้อง ไหนเชิญมา เดี๋ยวเดี๋ยว รัฐมนตรี

ผมขออนุญาตประท้วงประธานข้อเก้าปกติ
ตั้งแต่นั่งในสภามาไม่เคยประท้วง

ท่าน ประท้วงผิด ข้อบังคับ ข้อไหนครับ ในการประชุมสภาแห่ง นี้นั้น

สภาแห่งนี้พิจารณางบประมาณ สามจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาท คณะรัฐมนตรีก็มากระหล่องกระแหลง
มีสามสิบหกคน นะครับผู้แทนราษฎรจำนวนกับห้าร้อยคน
ผมดูแล้วมันวังเวงเหมือนจะยุบสภาหรือไงเนี่ย
ถ้าไม่ประชุมก็ยุบสภาไปเลยครับท่านประธานครับ
ผมให้ประธานวิจัยครับ ผม ผมได้วินิจฉัยไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ
ท่าน คือ วันนี้เราประชุมตามข้อบังคับตาม ตามข้อเสนอแนะของสบค.
ที่สบคอนุญาต ให้เราจัดประชุมได้ ความจริงแล้วนี่นะครับ
แม้แต่อยู่ต่างจังหวัดอย่างอยู่นครพนมจังหวัดผมเนี่ยนะครับ
จะมีการประชุมอะไรกันก็ไม่เกินยี่สิบคนแต่ต้องเว้นระยะห่างด้วย
ฉะนั้นการที่สบคอนุญาตให้สภาผู้แทนราษฎรเราได้มีการประชุม
ท่านสสไม่จำเป็น จะไม่อยู่ในห้องประชุมสภาก็ได้
แต่ก็ให้อยู่ใน ห้อง ข้างนอกนะครับเพราะขณะนี้เรามีห้อง
ทำงานของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่แล้ว
จำนวนห้าร้อยห้องนะครับเป็นห้องส่วนตัว
ฉะนั้นสสก็อาจจะนั่งอยู่ตามห้องต่าง
แต่เขาก็ติดตามการประชุมโดยตลอด
ฉะนั้นเราเราจะถือว่าหลงเหลงเนี่ยก็คงไม่ใช่นะครับ
เพราะยังไงผมผมคิดว่า ถึงคิวท่านใดอภิปรายก็เข้ามานะครับ
ก็เข้ามา อภิปรายเสร็จเราก็ออกไปนั่งข้างนอก
ก็ตามข้อตกลงที่ท่านประธานชวนได้ให้คำชี้แนะเอาไว้ว่าต้องปฏิบัติอย่างนั้น
นะครับก็ก็อยากจะให้พวกเราถือปฏิบัติอย่างนี้แหละครับ
ส่วนที่ว่า ห้องประชุมอาจจะหลงเหลง
ผมก็ว่าท่านสอสอเราผมนั่งอยู่ข้างบนผมก็เห็นครับว่า
ท่านสสเราก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้าออก
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าหายไปเลย
ฉะนั้นก็ขอให้การประชุมดำเนินการไปได้นะครับท่าน
คือต้องกลับเรียนประธานด้วยความเคารพจริงๆครับว่า
จริงๆและการพิจารณานี่มีความสำคัญไหม
งบประมาณ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านเนี่ยถือว่าความสำคัญของประเทศนะครับ
และถ้าหากวันนี้คณะรัฐมนตรีก็มานั่งคนสองคน
คือไม่ให้ความสำคัญห่างก็ตั้งเยอะแยะก็นั่งได้
ก็ผมคิดว่าถ้าเรามีจิตสำนึก มีความคิดว่าเราทำหน้าที่ผู้แทนราษฎร
ก่อนจะเป็นผู้แทนราษฎรก็อยากจะเป็น

อันนี้ต้องกลับเรียนด้วยความเคารพจริงๆครับ
คือการอภิปรายคนนี้เหมือนถามตอบไปสองคน
บางทีไม่มีคนนั่งเลยนะครับมีไม่กี่คนไม่ถึงสิบกว่าคน
ท่านรัฐมนตรีก็พูดไปอ่านไป ไม่ได้ตอบแล้วอ่านที่เขาเขียนมาให้
สมาชิกก็ถามไปก็อยู่กันแค่เนี้ย ท่านธนบูลศักดิ์ครับ
ครับผมอันนี้ผมต้องเคารพประธานประธานจริงๆนะครับ
อันนี้ผม เสนอแนะให้ ท่านประธานเพื่อ คือ ถ้า ถ้าเคารพประธาน
ก็ต้องเชื่อคำวินิจฉัยของท่านประธานสิครับ ผมก็เชื่อท่านอยู่แล้ว
วินิจฉัยแล้วนะครับ ให้ข้อสังเกตว่าเหมือนลางสังหรณ์ว่า
ยุบสภาเนี่ยนะครับเพื่อนหลายคนใจไม่ดี
กันเข้ามาผมนั่งอยู่ข้างบนผมเห็นนะครับท่านนะครับก็ให้มีการการประชุมเราดำเนิน
การต่อ ค่ะดิฉันพัชรินทร์ ซำสิริพงษ์ค่ะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ ท่านพัชรินทร์มีมีอะไรไหมครับ
ค่ะอยากจะขอเรียนชี้แจง ให้ทราบผมผม ผมผมได้วินิจฉัยไปแล้วล่ะท่าน
ค่ะว่าขอขอเรียน ชี้แจงให้ทราบอะค่ะ ว่าทาง สสเราก็ท่าน ผู้ประท้วงก็เข้าใจแล้วครับ
ไม่ได้ประท้วงค่ะใน ทางรัฐบาลนะคะเพราะว่ากลัวว่าท่านทางรัฐบาลจะเสียหายอะค่ะ
ขอเรียนชี้แจงให้ทราบว่าท่านนายกอะค่ะแล้วก็ คณะรัฐมนตรีหลายท่านนะคะก็รับฟังอยู่ในห้องหลัง
ท่านประธานครับ สงสารน้องนะครับ ท่านประธาน ขอบคุณค่ะ ท่าน พัชริน เดี๋ยวนะครับ
ผมผมชี้แจงท่านพัชรินก่อนว่า เอ่อท่านพัชรินไม่ไม่มีหน้าที่ต้องมาชี้แจงแทนรัฐมนตรีนะครับ
คือรัฐมนตรีท่านก็หมุนเวียนกันเข้ามานั่ง หมุนเวียนกันไปพักข้างนอกก็ธรรมดา
นี่เป็นเรื่องธรรมดานะครับฉะนั้นใครที่จะลุกขึ้นพูดที่มีสิทธิ์พูดก็คือ
ต้องยกมือ พ้นศีรษะแล้วให้ประธานอนุญาตนะครับถึงจะพูดได้
แต่ถ้าท่านจะประท้วงท่านต้องยืนขึ้นและยกมือพ้นศีรษะอีก
ประธานอนุญาตท่านก็ประท้วงนะครับ ต่อไปเชิญ